แล้วก็เพื่อไทยการละครขึ้นติดเทรนด์แบบนี้ โอ้นี่สามอันดับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองหมดเลยนะคะเนี่ย
นะครับที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศไทยวันนี้นะครับอันดับหนึ่งมันจบแล้วครับนาย ตามด้วยเพื่อไทยการละคร จัดตั้ง
รัฐบาลสองห้าหกหกและแฮชแท็กก้าวไกลนะครับ ไอ้มันจบแล้วครับนายเนี่ยเป็นข้อความที่นาวากาศตรีสิทธาธิวารีแกนนำพรรคไทยสร้างไทย
เป็นคนโพสต์เอาไว้นะฮะ อ่านี่นะครับ โพสต์เอาไว้นะครับมีคนก็ไปกดถูกใจแล้วก็แชร์ต่อกันเยอะแยะไปหมด ค่ะ
เอาไปติดแฮชแท็กกันเยอะแยะไปหมดนะครับ ขณะเดียวกันนะครับแฮชแท็กเพื่อไทยการละครนะครับ
ซึ่งเคยติดเทรนด์เมื่อสัปดาห์ก่อนวันนี้กลับมาติดเทรนด์ X อีกครั้งหนึ่งนะครับ
พร้อมกับมีการเรียกร้องให้นายแพทย์ชนน่านลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพักเพื่อไทยด้วย
แต่ก็อย่างที่บอกคุณหมอชนน่านเคยพูดตอนดีเบตเลือกตั้งของเวทีไทยรัฐทีวีเนี่ย
คุณจอมขวัญเป็นพิธีกรนะ บอกถ้าเกิดร่วมกับสองลุงแล้วมีพลังประชารัฐด้วยนะ ค่ะ
ถึงจะลาออกจะรับผิดชอบด้วยการลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพักนะครับ
คุณวิโรธลักษณะอดิษรสสพักก้าวไกลนะครับวันนี้โพสต์ข้อความสั้น
นี่ฮะเพลงเหมือนกันบอกขอมือขวากันหน่อยครับทุกคน
พร้อมกับแชร์ลิงก์เพลงเฉลยตอนจบ ของ นักร้องชื่อดังคุณตั้มสมประสงค์
และเพลงไว้ใจของพี่หนุ่ยอำพลเหมือนที่คุณชูวิทย์ร้องเมื่อสักครู่นี้
งานนี้ไม่น่าจะเดายากว่าคุณวิโรธเนี่ยสื่อถึงเรื่องอะไร
เพราะเนื้อเพลงทั้งสองเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของการโดนคนที่ไว้ใจหักหลังทั้งสิ้นเลยนะฮะ
คุณอมรรัฐโชคประมิตกุลนี่เป็นแกนนำพักก้าวไกลนะครับ
อดีตสอสอของพัก แล้วก็เป็นกระบอกเสียงของพักก้าวไกลอยู่ในทุกวันนี้นะครับ
วันนี้ก็โพสต์ทันทีนะฮะ บอกถึงชั่วโมงที่เกรงใจสวมากกว่าเกรงใจประชาชน
ก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันอย่างดุเดือดแล้วก็มากมาย
ส่วนใหญ่ก็เข้าใจหัวอกหัวใจของก้าวไกลได้รับการเลือกตั้งมาได้สอสอเยอะสุด
ตอนนี้ต้องกลายเป็นพรรคฝ่ายค้าน นี่โพสต์เอาไว้ตอนบ่ายนะฮะ
ก่อนหน้านั้นนะครับคุณอมรรัฐก็ยังโพสต์เอาไว้นะครับ
เป็นการชี้แจงข้อมูลหลังจากมีการแชร์ออกไปนะก่อนที่เพื่อไทยจะแถลงนะฮะ
ยังไงหนึ่งสองสามสี่เนี่ยหนึ่งในนั้นเนี่ยมันมีข้อมูลบอกว่า
พักเพื่อไทยก็ขอให้ก้าวไกลช่วยโหวตนายกให้หน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ

คุณอมรรัฐชี้แจงข้อมูลนะครับบอกว่าที่แกนนำพักเพื่อไทย
พูดในวงเจรจาวันนี้เนี่ยที่ถูกต้องก็คือในวงเจรจากัน
นำพักเพื่อไทยคนหนึ่งพูดว่าไม่ต้องการเสียงของก้าวไกล
เหตุผลเพราะถ้าก้าวไกลร่วมโหวตด้วย จะทำให้สวอาจจะไม่
พอใจและอาจจะระแวงได้ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับ
คือถ้าก้าวไกลร่วมโหวตนายกให้เนี่ยเดี๋ยวแม่ตอนหลังจะเอามา
ร่วมรัฐบาลหรือเปล่า ฝากฝั่งเพื่อไทยนะครับ อดีตผู้สมัครสสกทม.
ของพักเพื่อไทยซึ่งเป็นดาราชื่อดังนะฮะคุณอ๋อมสกาวใจนะครับ
นี่ครับตอนนี้ยังเป็นสมาชิกพักเพื่อไทยอยู่นะครับคือก่อนจะมาลง
เลือกตั้งเนี่ยคุณอ๋อมก็เคยออกมาคอเอาท์นะฮะเรียกร้องเรื่องของ
แยกทางกับก้าวไกลคุณอ๋อมสกาวใจโพสต์ข้อความนะฮะ ข้อความคุณอ๋อม
นี่ฮะ ถูกใจ กับถูกต้องเนี่ยเป็นสองคำที่ไม่ควรเป็นคู่แข่ง
กันเลย พร้อมกับข้อความอีกนะฮะบอกมี นี่อีกข้อความหนึ่งบอก ปิด
สวิตช์ตัวเอง ก็ลาออกสิคะ ปากพูดอย่างเท่ มือกุมเป๋าตังค์ ไม่
รู้หมายถึงอะไรนะแต่สองข้อความนี้นะครับทุกผู้ชมครับ อ่ามี
แฟนคลับเข้าไปแสดงความเห็นอกเห็นใจให้กำลังใจเธอเป็น
จำนวนมากพร้อมกับทิ้งท้ายสั้นบอกอยากให้เธอลาออกจากการ
เป็นสมาชิกพักเพื่อไทยแล้วไปทำงานร่วมกับพักก้าวไกลแต่
คุณอ๋อมไม่ได้ออกมาคอมเมนต์ตอบหรือว่าแสดงความเห็นอะไรเพิ่ม
เติมนะครับ คุณชูวิทย์วันนี้ก็โพสต์นะก่อนจะแถลงข่าว อ่า อย่าง ค่ะ
ที่ทราบนะฮะ โพสต์ไว้บอกนี่ ไม่มีประชุมแปดพรรคอีกแล้วพรรคเพื่อ
อดีตกกตนะฮะตอนนี้ก็วิเคราะห์การเมืองอย่างเข้มข้นอาจารย์สมชัย วัน
อาจารย์สมชัยนะครับอขอดูของอาจารย์สมชัยเลยนะฮะโพสต์ข้อความ
บอกพักเพื่อใคร แล้วก็โอ้โหนี่ไล่เอาไว้นี่สี่ข้อด้วยกันนะฮะ
บอกการที่ก้าวไกลมอบสิทธิ์จัดตั้งรัฐบาลให้เพื่อไทยเพราะหวัง
เห็นเพื่อไทยใช้ความสามารถของพรรคการเมืองเก่าแก่ ขอเสียง
สนับสนุนจากสมาชิกวุฒิสภาให้เลือกนายกรัฐมนตรีของฝ่ายประชา
ธิปไตย การมอบสิทธิ์ไม่ได้หมายความว่าให้อำนาจเพื่อไทยปล่อย
มือจากพักฝ่ายประชาธิปไตยไปร่วมกับพักที่สนับสนุนพระเด็จ
การทหาร เพื่อไทยย่อมรู้ว่าภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทย
สร้างชาติคือภาคการเมืองที่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจของ
รัฐบาลที่มาจากการรัฐประหาร การทิ้งก้าวไกลไปจับมือกับ
พรรคในคั่วอำนาจเดิมเป็นการเปลือยตัวตนว่าเพื่อไทย มิใช่
ในฝ่ายประชาธิปไตยไม่มีอะไรแตกต่างจากพักการเมือง
กระหายอำนาจรัฐด้วยทุกวิธีการและทุกจังหวะที่มีโอกาส
อันนี้เป็นความคิดเห็นจากของอาจารย์สมชัยเขานะ จากฝั่ง ค่ะ
สวนะครับ คุณสมชายแสวงการ อันนี้ก็โพสต์ไปแล้วใช่ไหมเมื่อ
ครู่นี้ที่เราเห็น ใช่ค่ะเรื่องบอกดิวลับฮ่องกงตบตาเป็นฝ่าย
ค้านเทียมฉีก เอ็ม โอ ยู อ้างสปีริตละครโกหกการเมือง เหมือนกับ
ยังไม่ไว้ใจหรือเปล่า กลัวว่าจะมีอะไรอยู่ภายหน้าหลังจากโหวตนายก
ผ่านหรือเปล่า เอาจริงๆตั้งแต่เพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
สวดูไม่ไว้ใจอะไรเลยค่ะ ดูงงไปหมดเลยดูแบบเอ๊ะเดี๋ยวจะมี นี่เห็นไหม
รับลวงพรางจะดึงกลับมาจะมีการหลอกกันไปหลอกกันมาไหมสวดู
กังวลกังวล โดยเฉพาะไอ้คำว่าตบตาเป็นฝ่ายค้านเทียมอย่างเงี้ย ใช่ไหม นี่ ค่ะ
ภาคประชาชนนะครับนายอานนท์นำพานะฮะทนายความด้านสิทธิ
นุษยชนที่ก็เป็นแก่นำออกมาชุมนุมอยู่หลายครั้งหลายหน
ครับโพสต์สั้นสั้น ลาก่อย มันคือคำว่าลาก่อนแต่ใน ลาก่อย
ฟีลิ่งความรู้สึกที่มันดูแบบใบแบบลาก่อยอะ มันดูแบบ
หงอยหน่อยอย่างเงี้ย ลาก่อย แม่นี่ฮะ มันดูมันดูหมดหวังอะ ลาก่อย
ก็มีคนเข้ามาแสดงความเห็นกันเยอะนะฮะคอมเมนต์กันเยอะนะ
ครับ แล้วก็ระบุว่าพรรคก้าวไกลได้กระชากลากไส้ทุกขดของ
พวกแอบฝังลึกในระบอบประชาธิปไตยออกมาให้ประชาชนได้รู้แล้ว
ต่อไปก็ให้แต่งหล่อรอเป็นรัฐบาลสมัยหน้าแบบสง่าแบบสง่า
งาม แทงข้างหลังตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่ตำแหน่งประธานสภาที่
เห็นชัดเจนนี่ที่เขามาแสดงความเห็นกันนะครับ นักร้องดัง ค่ะ
กล้องห้วยไร่ เคยออกมาโพสต์เอาไว้ใช่ไหมก่อนหน้านี้ ตอนที่ อืม
ยังโหวตเรื่องคุณพิธาจะได้เป็นนายกไม่ได้เป็นนายก นี่หาย
ไปพักหนึ่งนะฮะนี่คุณก้องห้วยไร่วันนี้โพสต์นะครับทุก
ผู้ชมครับ หลายเพลงมารวมกันเลยนะคะเนี่ย ไปไป อ่าไปลงให้รู้แล้ว
รู้รอดขอเชิญไปกอดกับใครก็เชิญไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลย รีบไปไกลๆไปโอ้ไม่รู้เหมือนกันอันนี้พูดกับใครก็ไม่แน่ใจ นี่นี่เห็นไหม ส่วน
ที่เหลือก็จะเป็นบรรดาอินฟลูเอนเซอร์นักร้องนักแสดงนะฮะผู้ที่มีชื่อ
เสียงต่างวันนี้ก็ออกมาโพสต์กันเยอะคุณไหมไทยหัวใจ
สินแพ้เป็นพระชนะเป็นฝ่ายค้าน อย่างวสูอ่านี่เห็นไหม อ่า
นี่ใครคุณไหมไทยวันนี้ก็โพสต์ทีนะฮะค่ะเพราะคุณไหมไทย
นี่ก็ออกมาแสดงความเห็นอยู่อยู่เยอะนะฮะในช่วงเวลานี้นะครับ
นี่มีคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากเลยพี่อุ๋ย มิ้นช็อกผสม ว่ายังไง
กัญชาหวานเจี๊ยบ สื่อถึงอะไรคะ ไม่รู้ มิ้นช็อกไหมล่ะ ไม่ไม่ช็อกเท่าไหร่นะคะ